ต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคุณอ้ำแล้วก็ไฮโซโพกกันหน่อย
ช่วงนี้เหมือนมีอะไรแปลกนะคะ
แฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเขาก็ตาดีแหละ
เขาทะเลาะอะไรกันอีกหรือเปล่าหรือว่าเลิกรากันไปอีกแล้วนะคะ
เราก็เลยต้องไปสืบสอจากคนใกล้ชิดค่ะ
เจอตัวคนแรกพี่หนิงปณิตานี่แหละเพื่อนซีร่วมกวน
ถามถึงสัญญาณรักของพี่อ้ำพัชราภากันหน่อยว่าสอแววมีปัญหาหรือเปล่า
คำตอบจากพี่หนิงนะคะจะเป็นยังไงไปฟังค่ะ

อย่างคุยกันเมื่อเช้านี้ก็คุยกันเรื่องของการจะไปทำบุญ
คุณอ้ำเตรียมจะไปทำบุญใหญ่
ก็รวบรวมเพื่อนไปทำบุญก็ยังเห็นคุยกัน
ก็ตอนนี้เขาก็ยังแฮปปี้ดีก็ยังคุยกัน
เขายังส่งตารางมาให้หนิงเลยว่าคนดวงดีของปีเนี่ย
หนิงดวงดีอันดับที่ สิบสาม อ้ำดวงดีอันดับที่ สิบแปด นะ ก็ดีใจแทนเพื่อนที่มีทุกๆคนเป็นห่วง แต่แต่แต่หนิงคุยหนิงคุยล่าสุดเนี่ยหนิงว่าเพื่อนยังมีความสุขอยู่นะคะ อืมและไหนๆเจอกับพี่หนิงแล้ว
นะคะถามเรื่องเพื่อนไปแล้วก็ถามเรื่องของคนอื่นอีกนิดนึงแล้วกันเรื่องของน้องเข้มแล้วก็น้องมุกดาคู่นี้เป็นคู่จิ้นในละครที่น่ารักมากนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยเจอดราม่าถล่มว่าเป็นสาวสวยหลายใจค่ะ
ล่มเรือคู่จิ้นตัวเองไปแล้วกับเข้มหัสวี
พี่หนิงเนี่ยในฐานะแม่ทุนหัวของทั้งคู่นะครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ปลุกปั้นมาจนดังระเบิดค่ะ
ยอมรับเลยว่ารู้สึกไม่ดีกับข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ

มันความผิดเราเปล่าวะอะไรอย่างนี้
พอมันมีกระแสอะไรบางอย่าง

เราก็พยายามจะเอาจะสอนน้องให้คิดบวกเอาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งหนิงว่าน้องก็จะผ่านไปได้
แฟนคลับเองที่เป็นแฟนคลับของคู่เขาจริงเนี่ยไม่มีใครไม่เข้าใจ
สุดท้ายเราจะหวังว่าจะต้องให้เขาคบกันแต่งงานกัน
เฮ้ยมันไม่ใช่มันคือเรื่องของอนาคต
เขายังมีสิทธิ์ที่จะต่างคนต่างไปเจอใครได้
และก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เข้าวงการทั้งคู่แต่ว่าแฟนคลับเยอะทั้งคู่เลยนะคะ
ก็เป็นอีกคู่ที่น่ารักแหละไม่แปลกหรอก
ถ้าเกิดว่าแฟนคลับจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนคู่จิ้นเนี่ย

เออใช่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป
ความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคุณผู้ชมนะ